มีอะไรอีกไหมเราหิวอยู่เรายังไม่อิ่ม
บอกเลยนะครับว่าร้านนี้คุณผู้ชมไปทานเนี่ยนะ
ต้องรีบสั่งทันทีเป็นข้าวผัดปู
ชื่อร้านของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าจะรออะไรครับ
ทานเลยที่จังหวัดระยอง
โอ้ เข้าใจแล้ว

แล้วร้านนี้นะครับอยู่ที่ตำบลท่าประดู

ขายอะไรขายข้าวผัดปูอย่างที่ผมบอกนะครับ
มาพร้อมกับรถสามล้อพ่วงข้างตกแต่งด้วยไม้สักนะ

แล้วก็คนนี้ก็คือพี่จ๋าครับ
นายปราโมทเมฆจันทร์
ที่ทำออกมาในลักษณะร้านอาหารแบบเคลื่อนที่
พี่ก็แต่งตัวเป็นเชฟอะไรด้วยนะ
แต่งตัวดีนะสะอาดสะอ้านนะ

ไอเดียนี้มันมายังไงในการตั้งชื่อร้านแบบนี้
ร้านเขาขายข้าวผัดปูแต่ที่วิ่งขายยังไม่มี ผมก็ลองดูลองทำรถขึ้นมา เอาซื้อรถพ่วงเนี่ยมาทำแล้วก็ ทำให้แปลกกว่าเขาคือใส่ไม้ใส่ลวดลายลงไปให้ให้แปลก คือคล้ายๆว่า สมัยเนี้ยคนชอบของแปลกกันผมก็เลยทำ
ก็แปลกกว่าเขา พอลองขายดู ก็ขายดีนะ โอ้พี่จ๋าพี่มีเหตุผล
พี่จ๋าเนี่ยเป็นชื่อของเขา ใช่แล้วทีเนี้ยที่พี่เขาบอกว่า ค่ะ
ทุกวันนี้คนก็ชอบของแปลกอันนี้เรื่องจริงนะ จริง
ทุกวันนี้มีแต่คนชอบน้องใบตอง ถูกต้องเพราะฉันแปลก
ดูปูเป็นปูเนื้อเป็นเนื้อโรยลงไปในข้าวผัด
มันเลยกลายเป็นข้าวผัดปูนี่แหละครับอย่างที่น้องใบตองเขาบอกว่า
ว่าพี่เขาชื่อพี่จ๋าก็เลยชื่อร้านก็เอามารวมกัน
ส่วนคำว่าทานด่วนเนี่ยนะก็คือเอามาจากชื่อร้านของภรรยา
ที่เปิดขายอยู่อีกร้านหนึ่งที่ชื่อว่าแม่ ชื่อทานด่วน
ทางด่วนโภชนา ชื่อเดียวกัน เออชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน
ก็เลยมาตั้งเป็นชื่อร้านอย่างที่เห็นแหมรักภรรยามากเลยนะ
อาจจะการันตีความอร่อยไงคือเขาบอกว่าก็อร่อย
แล้วนี่ก็อร่อยไม่แพ้กัน ชื่อนี้เป็นชื่อของภรรยาเหรอ อืมเป็นชื่อของร้าน
ของภรรยาไม่ใช่ชื่อภรรยา เป็นชื่อร้าน คุณภรรยาก็ตั้งชื่อร้านลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
เห็นแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเจ้าเดียวกัน บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่จ๋าเนี่ยเขาจะขี่รถตระเวนไปขายตามสถานที่ต่าง
แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกตอนนี้ขายมาได้ประมาณสักเดือนนึงแล้ว
ลูกค้าตอบรับดีมากโดยจะออกไปขายตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาจนถึงสิบห้านาฬิกาก็คือช่วงสักบ่ายสาม
ขายราคาเนี่ยนะครับข้าวผัดปูกล่องละห้าสิบบาท โอ้ยไม่แพงเลยอะปูด้วยอะ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็ใครที่อยากจะไปลองทานนะครับ
ที่จังหวัดระยองลองทานกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดระยองก็ลองใช้บริการพี่แกดู
พี่จ๋าน่าทานมากอะคุณเพราะว่ามันเป็นข้าวผัดที่มันดูแห้ง
นึกออกไหมข้าวผัดปูมันต้องมีความแห้งแล้วก็มีเนื้อปูแล้วก็มีแครอทเห็นแครอท
เด็กน่าจะชอบ พี่จ๋าพี่จ๋าขี่รถมากรุงเทพหน่อยอยากสั่งมากเลยเอาสองกล่องพอ
ไม่พอ พี่จ๋าพี่จ๋ากินด่วน กินด่วนกินด่วน รีบกินรีบสั่ง เอาล่ะคุณ